ที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา

ภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้เดี๋ยวดูนะฮะ

นี่ฮะ ก็

หลับในหรือเปล่าคนขับรถบรรทุก
หรือยางแตกยางระเบิดหรือเปล่าหรือยังไงกันแน่

อยู่ริมถนนด้วยซ้ำอยู่ดีๆพลิกแบบนี้ค่ะ

คือถ้าจะลงขวาเลยก็ต้นไม้กับ

คือไม่รู้จะหลบทางไหนแล้ว ข้างทางนะเห็นไหม

อยู่ดีนี่พุ่งออกมาอย่างนี้ฮะ

เป็นเสียงของมากันแบบเป็นครอบครัวแน่นอน

ดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ

แล้วก็ให้กู้ภัยมาช่วยเหลือนำตัว

นี่ฮะ พิจิตรนครสวรรค์ครับเส้นทางนี้

ที่เห็นว่าวิ่งซ้ายซ้ายไปเนี่ย
พยายามจะชะลอรถเข้าข้างทางหรือเปล่า
เหมือนท่าไม่ดีตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นแบบแปลก แต่มันหัก
เบี่ยงออกมาขวายังไง เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูอีกที

สะบัดแล้วมันออกมายังไงเนี่ยฮะ ซึ่งรถคันที่เขาขับมาตรงนี้เขาก็คงจะเห็นว่ารถบรรทุกรถพ่วงอยู่ซ้าย
จะแซงขวาขึ้นไป อ่า แม่

ค่ะบางทีเราก็ขับของเรามาดีเนาะมันก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดจนได้บนท้องถนน